นี่แหละครับงานครั้งนี้นอกจากจะเป็นเรื่องของความทันสมัยแล้ว
สถาปนิกหลายคนก็ยังคงให้ความสนใจให้ความสำคัญ
เรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของโลกร้อนด้วยนะครับ
ก็จะออกแบบอะไรต่างมาให้มันเข้ากับเรื่องของธรรมชาติด้วยนะครับ
เอาละครับส่วนอุปกรณ์ต่างที่ผมถืออยู่นี้นะครับ
อุปกรณ์เหล่านี้จะมีอายุการใช้งานนานแค่ไหน
บางคนใช้เกิน สี่ห้า ปีได้ไหมบอกว่าไม่อยากจะซื้อใหม่ได้ไหม
อุปกรณ์เหล่านี้ส่วนใหญ่มีอายุการใช้งานประมาณแค่ สามถึงสี่ ปีเท่านั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้คำถามที่หลายคนถามนะครับ
ว่าอุปกรณ์ต่างที่เขาใช้อยู่จะใช้ได้นานแค่ไหน
ด้วยการวัดปริมาณพลังงานที่ผลิตภัณฑ์นั้นใช้

พบว่าอายุการใช้งานผลิตภัณฑ์บางประเภทมีค่าเฉลี่ยเท่ากัน
และบางประเภทก็ยาวนานแตกต่างกันประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ
ชี้แจงเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์ไปนะครับ
มีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ สาม ปีเหมือนเหมือนกันนะครับ
ก็มีอายุการใช้งานนานกว่าประเภทแรกอยู่ที่ประมาณ สี่ ปีครับ
มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นกว่าเมื่อก่อน
เพราะว่ามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดอยู่เสมอ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์บางอย่างแม้จะผ่านมือเจ้าของหลายคน
แต่ก็ยังมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นด้วย
เพราะแต่ละคนอาจจะใช้ถนอมด้วยนะฮะ
เพราะว่าอยู่ที่ปัจจัยอีกหลายปัจจัย
อย่างเช่นวิธีการใช้งานการถนอมการใช้งานของแต่ละคน
ที่ก็แน่นอนมีปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ